ว่าเรื่องต่อไปก็ต้องปรบมือ

ต้องบอกว่าแหมเป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็น่ายินดีกับน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ
เพราะว่าเธอเนี่ยแหมเขาเรียกได้ว่าผ่านมรสุมข่าวดราม่ามาเยอะมากเลยนะ
ตอนนี้เธอประสบความสำเร็จมากในด้านของงานเพลงแล้วก็เรียนจบแล้วด้วย
ประสบความสำเร็จต้องบอกว่าทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง
รวมไปถึงเพลงก็ดังค่ายก็ฮิตอีกด้วย
โอ้โหเงินทองอู้ฟู้อ้าฟ่าเลยล่ะจ๊ะ

ล่าสุดนะคะน้องเจนนี่เขาโพสต์รูปตัวเองคู่กับนี่
รถคู่ใจคันหรูป้ายแดงยี่ห้อหรูหรา
ราคาเคาะที่ สามถึงสี่ ล้านรถสปอร์ตเอาง่าย
เจนนี่เขียนแคปชั่นใต้ภาพสั้นเลยนะบอกว่า
รถคันนี้ถือว่าเป็นรถในฝันที่อยากได้มานาน
ครั้งนี้ถือว่าเป็นของขวัญรับปริญญาให้กับตัวเองค่ะคุณ
ไม่เท่านั้นนะคะยังมีการโพสต์ภาพงานก่อสร้าง
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น
ก็คือเนี่ยภาพนี้กำลังทำค่ายเพลงอยู่ที่ทางใต้นะคะ
สวยและรวยมากจริงก็คือเธอเนี่ยผ่านกระแสดราม่ามาเยอะมากแล้ว
ล่าสุดเธอเพิ่งเรียนจบใช่ไหมรับปริญญาไป
พร้อมกับโพสต์รูปตัวเองคุณแม่แล้วก็น้องลิลลี่ที่หน้าบ้าน
บ้านหลังนั้นก็บ้านใหม่ราคานี่ก็อยู่ที่ประมาณหกล้าน
เดี๋ยวนะเด็กที่เพิ่งเรียนจบเนี่ยหาเงินด้วยตัวเองมาได้ขนาดนี้
หกล้านรถคันนี้ประมาณสี่ล้าน
แล้วก็ทำค่ายเพลงอยู่อีกกำลังก่อสร้างเนี่ย
อีกไม่รู้กี่ล้านนะคุณผู้ชมรวมแล้วสินทรัพย์นี่น่าจะมีเกินสิบ
คือน้องเป็นคนตั้งใจแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกน้องกระตันอยู่นะคุณ
ใช่ ตอนนี้ก็ ยังดูแลคุณพ่อนะ เห็นน้องบอก นะ เออ ต่อให้มีกระแสอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ใช่ไหมก็ฝ่าฟันมรสุมดราม่ามาแล้วก็ยังไงก็ยินดีกับน้องเจนนี่นะคะ ใช่